และแม้ว่ามูฮัมหมัดอาลีจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ
แต่ว่าความยิ่งใหญ่ตำนานที่เป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนั้น
จะยังคงอยู่ไปตลอดกาลค่ะ
เราไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเขากันค่ะ
เริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักมวยตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี
ก่อนจะก้าวขึ้นมาสร้างประวัติศาสตร์ให้คนทั่วโลกได้จดจำ
ด้วยการคว้าเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นในรุ่นเฮฟวีเวท
โอลิมปิกเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ประเทศอิตาลี
หลังจากนั้นเครก็ได้เข้าไปที่พัฒนาคารแห่งหนึ่ง
เพื่อเฉลิมฉลองหลังเป็นวีรบุรุษเหรียญทอง

เนื่องจากร้านอาหารอนุญาตให้เฉพาะคนขาวเท่านั้นที่เข้ามาใช้บริการ
เคลย์จึงตอบโต้ด้วยการขว้างเหรียญลงแม่น้ำโอไฮโอ
เพื่อเป็นการประท้วงจนเป็นข่าวคลึกโครมในเวลานั้น
จากความสำเร็จในโอลิมปิก เขาก็หันมาชกอาชีพ
ซึ่งไฟท์ที่ ยี่สิบ เอาชนะ ซอนนี่ลิสตัน ค ว้าแชมป์โลกรุ่ นเฮฟวีเวทมา ค รองได้เป็น ครั้ง แร กใน ปี หนึ่ง พันเก้า ร้อยหกสิ บ สี่ พร้อมกับได้รับความยกย่องด้วยสไตล์การชกที่สวยงาม Liston here, Trump. He's taken the punches, and he's still standing up there, and he's still throwing about with Liston with the left hand.
ประโยคที่ว่าโบยบินเหมือนผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนพึ่ง
ก่อนที่อารีจะป้องกันแชมป์ได้อีก เก้า สมัย
แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวปฏิเสธรับราชการทหารไปร่วมรบในสงครามเวียดนาม
ทำให้ถูกพักการชกประมาณ สาม ปี
ก่อนจะเอาชนะคดีและได้กลับมาชกอีกครั้ง
พร้อมกับเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม รวมทั้งเปลี่ยนชื่อจากเคลซิสเคลมาเป็นมูฮัมหมัดอาลี
ความยอดเยี่ยมบนสังเวียนยังไม่หยุดแค่นั้น
เขาโค่นนักชกชื่อดังได้มากมาย อาทิโจฟราเซีย เคนนอร์ตัน จอร์จโฟร์แมน ลีออนสปิง
รวมทั้งลาลี่โฮมส์จนสร้างประวัติศาสตร์
กลายเป็นนักมวยคนแรกที่คว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้ สาม สมัย

อาลีแพ้คะแนนต่อเทรเวอร์เบอร์บิกในช่วงปลายปี
ซึ่งต่อมาเบอร์บิกก็ได้กลายเป็นแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวท
มูฮัมหมัดอาลีฝากสถิติบนสังเวียนขึ้นชก หกสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบหก ครั้ง
น็อกคู่ต่อสู้ได้ถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง และแพ้ ห้า ครั้ง
แขวนนวมอารีก็ได้รับความนับถือจากคนทุกวงการ
และได้ไปบรรยายประสบการณ์ทั่วโลก
ก่อนจะถูกยกให้เป็นบุคคลวงการกีฬาแห่งปีในปี
และได้รับเกียรติให้เป็นผู้ถือคบเพลิงคนสุดท้าย
ก่อนจุดไฟในโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่นครแอตแลนตา
ท่ามกลางความซาบซึ้งของบิลคลินตันประธานาธิบดีในขณะนั้น
เนื่องจากเวลานั้นอาลีต้องต่อสู้กับโรคร้ายอย่างพาคินสัน
ซึ่งก็มาจากผลพวงของการชกมวยอาชีพนั่นเอง
แน่นอนว่าการเสียชีวิตของอาลีในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าให้กับนักมวยหลายคน
แต่ที่ผ่านมาอารีได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน
ก้าวขึ้นมาเป็นนักชกชื่อดัง
แม้ในวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นมูฮัมหมัดอาลีแล้ว
แต่ลีลาการชกแบบโบยบินเหมือนผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนพึ่ง
จะยังอยู่ในใจของทุกคนแน่นอน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน